ชนบุรีนะคะแฟนคู่หนึ่งค่ะ
ชวนกันไปหาเห็ดอยู่ในป่าริมมอเตอร์เวย์
หลังจากนั้นพอเข้าไปนะคะเจออะไรสักอย่าง
กองมันคล้ายลักษณะกระดูกที่มันถูกเผาไปแล้ว
ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรค่ะก็เห็นถ่ายภาพเก็บไว้
และหลังจากนั้นกลับมาบ้านผ่านไปสองวัน
พี่ชายเดินมาบอกว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ฉันฝัน
ฝันว่ามีผู้หญิงอุ้มลูกมาแล้วก็มาบอกว่าอย่ากลับบ้าน
เขาก็เลยเชื่อมโยงว่ามันเกี่ยวข้องกับโครงกระดูก
ที่มันไหม้ถูกไหม้เนี่ยริมป่าข้างทางมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ตัดสินใจกลับไปดูจุดนั้นอีกที
และทีนี้ตามตำรวจไปดูด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังพยายามเร่งตามหาอยู่นะ
ว่าโครงกระดูกที่พบเป็นของสัตว์หรือเป็นของมนุษย์นะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพนปลือค่ะรับแจ้งเหตุมีชาวบ้านไปพบศพ
ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงชนบุรี
เลยต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณห้าสิบเมตร
มีร่องรอยการเผาสิ่งที่เจอนะ
เหลือเพียงกองเท่าฐานพร้อมกับเศษลวดรถยนต์
และเศษกระดูกสภาพแตกละเอียดจำนวนมาก
นายจักรีแพทย์เจริญคนที่พบศพคนแรกเนี่ย
ระหว่างที่เดินหาเห็ดอยู่มาเจอกับกองกระดูกที่ถูกเผา

แต่ก็เอ๊ะเอกใจถ่ายเก็บไว้สักหน่อย
แล้วก็ไม่ได้แจ้งตำรวจกลับบ้านไป

ก็ตกใจนิดหน่อยครับพอเข้ามาเดินมาเรื่อยตรงนี้แหละ
ผมกล่าวว่าเห็นมันดำนึกว่ามีคนมาเอาทองแดงมาเผา
พอเดินเข้ามาถึงตรงนี้ก็มันไม่ใช่ทองแดงมีแต่กระดูก
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็เลยกลับบ้าน
กลับบ้านก็เลยไปพาพี่ชายคนมาช่วยดูว่าใช่กระดูกคนไหมอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็เลยรอจนเช้าก็เลยพาพี่มาดู
คุณจักรีให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
หลังจากที่ไปเจอวันแรกผ่านมาสองวัน
จู่พี่ชายมาบอกว่าเมื่อคืนฝัน
ฝันว่าเห็นผู้หญิงอุ้มลูกเป็นตัวเล็ก

แล้วก็มาบอกกับพี่ชายว่าอยากกลับบ้าน
เชื่อว่าเรื่องที่พี่ชายฝัน
น่าจะเป็นการมาบอกขอให้ช่วยเหลือ
หลังจากที่ตัวเขากับแฟนเขาไปเจอเศษเท่าฐาน
ลักษณะคล้ายโครงกระดูก

เชื่อมโยงกับความฝันของพี่ชายด้วยหรือเปล่า
และหลังจากนั้นย้อนกลับไปดูจุดเกิดเหตุค่ะ
พบว่าเศษเท่าฐานมีกระดูกคล้ายมนุษย์
ตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่าจะดูแบบละเอียดนะ

ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เบื้องต้นค่ะตำรวจเก็บหลักฐานต่าง
รวมทั้งเศษกระดูกไปตรวจหาดีเอ็นเอ
ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครเป็นมนุษย์หรือเปล่า

ก่อนหน้านี้มีใครเคยมาแจ้งความคนหายบ้างไหม
ส่วนการชนะสูตรพลิกศพคาดว่า
ผู้เสียชีวิตน่าจะถูกเผานั่งยางที่จุดนี้
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคดีที่น่าสนใจนะตำรวจต้องหาคำตอบค่ะ